อยู่กับเด็กนิดเดียวก็ไม่ได้
อย่างช่วงที่แล้วเราเล่าไปใช่ไหมนะฮะ
เด็กอย่าให้คลาดสายตานิดเดียวก็ไม่ได้ ใช่
แล้วแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกเนี่ย
มาซื้อปลาต้องโก ร้อนทอดอยู่ใน
เห็นเห็นกระทะไหม น้ำมันเดือดเลยอะ
รถเนี่ยนะฮะจอดอยู่ด้านนี้มุมมุมขวาล่าง
อ๋อเห็นนิดเดียวนิดเดียว นั่นแหละ
แม่ลงมายืนซื้อเครื่องไม่ได้ดับ
ลูกเนี่ยเอามือบิดคันเร่งครับ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไฟลุก น้ำมันทั้งนั้น
ลวกไหมลวกเด็กไหม โดนนิดหน่อย

นิดเดียวก็ไม่ได้ดับเครื่องเถอะ
นะครับมากับเด็กอะ โอ้โห ขาวเนอะเออ

เจ้ายุทธภพในพื้นที่ตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เล่าบอกว่ากำลังขายปลาท่องโก

ใช้มือบิดรถจักรยานยนต์ไอ้คันเร่งที่แฮนด์นะครับ
มันก็พุ่งตัวสิครับ เดินมาหลีไอ้เตาแก๊สนั่นก่อน แล้วก็หันไปจะไป
ตักน้ำเต้าหู้ก็ โคมเลยน้อง น้องเป็นอะไรบ้างครับ เด็กเหรอ ตอนที่มองทีแรกอะคือพอมันชนปุ๊บเห็นในภาพใช่ไหมที่น้ำน้ำน้ำมันมันมันมันกระชอกลงไปใช่ป่ะ คือมันมันไม่ได้โดนแบบเต็มเต็มนะแต่แบบคือไอ้ไอ้ความที่น้ำมันมันตกลงไปแล้วมันร้อนอะ
แล้วเด็กมันไปกับรถมันติดอยู่กับรถไง

มันก็คงจะแบบโดนน้ำมัน น้ำมันร้อนใช่ เอาถามแม่ค้าแล้ว

โหถามจริงเมื่อกี้ตกใจไหมใจหายใจคว่ำไหม ใจหาย
ใจคว่ำผมกลัวน้ำมันผมกลัวน้ำมันจะลวกเด็กไง
น้ำมันลวกแล้วถ้าเกิดว่าไฟลุกท่วมตัวตามมานี่โอ้โห
โอ้ยนะฮะไม่ได้เด็กเล็กนิดเดียวก็ไม่ได้
เป็นคลิปเด็ดที่เอามาเตือนภัยด้วยนะคะ